คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์แรกกันเลยนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
จะเห็นช่วงที่มีรถเก๋งสองคันเขาจอดอยู่ริมทางนะคะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ
รถสองคันนี้จอดอยู่ริมทางเพื่อลงไปซื้อหมูปิ้ง
นี่ค่ะสักครู่เนี่ยมีคนเดินลงมา
ทั้งสองคันนั่นแหละเขาจะไปซื้อหมูปิ้งเหมือนกันนะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวจะมีรถบรรทุกขับมาเนี่ยค่ะ
โอ้โห แล้วก็ชนผู้ชายคนนี้

เนี่ยค่ะระมัดระวังนะคะใครที่จอดรถข้างทางลงไปซื้อของ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าปั๊มน้ำมันปอตทในตำบลหนองเรียอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
ผู้ชายที่ถูกรถสิบล้อชนได้รับบาดเจ็บตอนนี้

ทราบชื่อนายอภิษฎตุรงครัฐ
อายุ สามสิบ ปีเป็นข้าราชการในสำนักงานวัฒนธรรมชนบุรีค่ะ
นางสิรีธรตุรงรัฐอายุยี่สิบเก้าปีพันรยา

เล่าให้ฟังว่านายอภิษฎกับลูกสาวขับรถมารับเธอ

คุณพ่อนายอภิษฎก็เลยจอดลงไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้

นายอภิษฎหันไปเห็นรถสิบล้อวิ่งมาด้วยความเร็ว

เพราะเกรงว่าลูกกับเมียที่อยู่ในรถจะเป็นอันตราย
ก่อนจะพยายามวิ่งหนีช่วงนั้นจะวิ่งหนีแล้วนะ
แต่ว่าไม่พ้นถูกชนกระเด็นเลยค่ะ
ฟังเสียงพันรยาของผู้บาดเจ็บค่ะ
ก็มาชนเสยแฟนหนูลอยขึ้น ลอยมาจากในคลิปเลย นี่อาการ ใช่ค่ะลอยตามคลิปเลยค่ะ ตอนนี้ผลรอผลเอ็กซเรย์สมองค่ะว่ามีเลือดออกในสมองหรือเปล่าเพราะว่าหัวเขาบวมอะค่ะ เขามีอาการปวดหัวเวียนหัวด้วย อ่าอยากให้มามอบตัวค่ะจะได้เอ่อ หรืออยากฝากบอกกับ
ตอนนี้ตำรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ว่ามันมีปัญหานิดนึงเพราะว่ามันเห็นทะเบียนไม่ค่อยชัดค่ะ
ตอนนี้ก็เลยพยายามตรวจกล้องวงจรปิดจุดอื่นเพิ่มเติม

รถใช้ถนนเกี่ยวกับการเปิดทางให้รถฉุกเฉินขับแซงไปเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้ที่เป็นคลิป
ทางให้รถพยาบาลที่จะกำลังไปส่งผู้ป่วยนะคะ
นอกจากไม่หลบแล้วยังมีลักษณะกีดขวาง

ฉันจะขับไปเรื่อยแต่ตัวเองแซงซ้ายไปได้ก็แซงสิ

สักพักหนึ่งรถเบ้นคันนี้ตอนแรกขวางอยู่นะ

เพราะว่ามีการลดกระจกลงและชูนิ้วกลาง

จะลงตรงทางลงศรีนคริน

แล้วก็เนี่ยค่ะเปิดกระจกมาโชว์นิ้วกลาง
คือตอนนี้มีการเขียนบทลงโทษ
ฟังบทลงโทษหน่อยนะคะใครที่คิดว่าเห็นรถมาด้านหลัง

โทษผิดพรบจราจรปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
แต่หากดูแล้วว่าเกิดความจงใจกีดขวาง
ทำให้ผู้ป่วยในรถเขาเสียชีวิต
ถูกดำเนินคดีในข้อหากระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วโทษมันหนักด้วยนะคะ

เหนือกว่าสิ่งอื่นใดในการบังคับใช้กฎหมายคือจิตสำนึกนะคะ
ที่อยู่ในรถเป็นตายเท่ากันคนป่วยนะคะ ใช่ครับ